รุ่นใหญ่ค่ะพี่สามารถพยักอรุณนะคะโดนเหมือนกันค่ะ

คุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
เป็นข่าวใหญ่เลยล่ะค่ะเมื่อคุณหญิงวลัยทิพย์พบธีรธรรม

อดีตภรรยาของพี่สามารถพยักอรุณ
อดีตนักมวยแชมป์โลกเจ้าของฉายาเพชรฆาตหน้าหยกค่ะ
ฟ้องคดีสินสมรสหลายสิบล้านเลยนะคะ
เขียนข้อความอธิบายแบบนี้ค่ะ

พอช่วงปีห้าเจ็ดห้าแปดมันเกิดเหตุที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจลูกผู้หญิงจนต้องหย่า
ช่วงสิบสามมกราคมปีหกศูนย์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะมันแบ่งสินสมรสกันไม่ลงตัว
พี่สามารถท้าว่าให้ไปฟ้องอย่าไปฟ้องเอาละกันอยากได้ก็ไปฟ้องเอา
ม่านเนี่ยเตรียมทนายฟ้องไว้รออยู่แล้วนั่นเองค่ะ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
มาสบอกว่าเดี๋ยวคงต้องขายค่ายมวยมาใช้หนี้ให้

หญิงเองก็ตัดเพราะว่าเธออยู่กินกับพี่มาสมาสิบปี

ค่ายมวยน้ำเงินนะฮะตั้งแต่วันที่พื้นมันยังเป็นดินอยู่เลย
ท้ายที่สุดมาโดนบีบให้ออกแบบนี้ไม่มีเงินติดตัวเลย
จึงขอพึ่งบารมีศาลหน่อยแล้วกัน
ขอความยุติธรรมให้กับลูกผู้หญิงคนหนึ่ง
พรุ่งนี้แปดโมงครึ่งคุณผู้ชมที่ศาลมีนบุรี
สามารถพยักษรุณจะมีการสอบพยานคดี
เคลียร์สินสมรสและหนี้สินที่มีต่อกัน
โดยหญิงอดีตภรรยานี้นะคะได้เปิดใจผ่านทางโทรศัพท์

หย่ากับพี่มาสเนี่ยสองปีที่แล้วนะคะไม่มีลูกด้วยกันค่ะ

หนี้สินก็หลายล้านนะคะไม่รู้จะแก้ปัญหาชีวิตยังไง
ส่วนเรื่องพี่มาสนอกใจหลอกลวงหรือว่าข่าวต่างเนี่ย
เธอพูดเลยว่ามันจุกอกพูดยังไม่ได้นะฮะ
กว่าจะขึ้นศาลหลังจากวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม
ยืนยันว่าตัวเธอเองไม่ได้อยากดังนะ
แค่อยากหาทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากจะเคลียร์หนี้เท่านั้นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยทีเดียวนะคะ ใช่ค่ะช่วงนี้มีแต่ข่าวเลิก